จากการไปตรวจสอบการครอบครองที่ดินของนายเปรมชัย
ในพื้นที่ด่านซ้ายจังหวัดเลย
ในพื้นที่ภูเรือด้วยนะคะมีหลายจุดเลย

เมื่อวานนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะ

ก็ไปตรวจสอบที่ดินต่างที่อ้างว่านายเปรมชัยเนี่ยครอบครองอยู่ก็
ส่วนที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะ แล้วก็มีในส่วนที่ตอนนี้ยังมีการแอบอ้างเอกสารสิทธิ์ที่ไม่ถูกต้องกันอยู่ เนี่ยค่ะ ที่ดินของนายเปรมชัยในพื้นที่ภูเรือวโนทยานอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
รังเย็นรีสอร์ทคาบเกี่ยวระหว่างภูเรือและด่านซ้ายเนี่ยนะคะ

เป็นนสสามกร้อยสี่สิบเจ็ดแปลง หกพัน ไร่ได้
ถูกกรมที่ดินสั่งเพิกถอนไป

แต่บริษัทของนายเปรมชัยครอบครองแล้วก็ทำประโยชน์กันอยู่
สิ่งต่างเหล่านี้เจ้าหน้าที่บอกว่ามันเข้าข่ายความผิดฐานบุกรุกป่า

ชีวภาพชีวธรรมหัวหน้าชุดพยักษ์ไพรก็แจ้งความร้องทุกข์เอาไว้นะคะ
กับพนักงานสอบสวนสพจังหวัดเลย
ก็เอาผิดในเปรมชัยกับพวกสี่คน
ความผิดก็คือเป็นฐานความผิดออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบตามกฎหมายที่ดิน
บุกรุกพื้นที่ป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้
กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติสิ่งแวดล้อม
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยนะคะ

ไปดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงในรีสอร์ทเนี่ย
พื้นที่ส่วนหนึ่งเขาจัดให้เป็นลานจอดเครื่องบินส่วนตัวนะ

มีลานจอดเครื่องบินความยาวหนึ่งกิโลกว้างร้อยเมตร

คนงานบอกว่าไม่ได้ใช้มาเป็นสิบปีแล้วค่ะเนี่ย
ทีมข่าวบอกว่าได้รับการร้องเรียนด้วยนะคะ
จากชาวบ้านในพื้นที่บ้านหัวฝ่ายหมู่เก้าโคกงามอำเภอด่านซ้าย
เป็นหมู่บ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากรังเย็นรีสอร์ท
เพราะรีสอร์ทแห่งนี้ไปปิดทางเข้าออกหมู่บ้านนะคะ

ชาวบ้านเขาบอกเขาเดินทางเข้าออกไม่ได้
มีโป้งมีป้ายห้ามไปจับปงจับปลาอะไรพวกนี้เนี่ย
ทีมข่าวก็ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะ
ผู้ใหญ่วีระโสประดิษฐ์อายุ๕๙
ผู้ใหญ่วีระเล่าให้ฟังว่า ยี่สิบ ปีก่อน
ชาวบ้านบางส่วนยอมขายให้ไป สองพัน กว่าไร่ได้
ต่อมารีสอร์ทก็ปิดทางเข้าออกเลย
ชาวบ้านบอกเดือดร้อนมากไม่สามารถเข้าออกไปทำการเกษตรได้
ลองฟังเสียงผู้ใหญ่วีระดูหน่อยนะคะ อยู่มามันก็เดือดร้อนคืออะไรคือเขาเริ่มทำกิจกรรมของเขาเนี่ยปลูกมันฝรั่งบ้างปลูกมาคาบ้าง ทีนี้เขาก็ ทำถนนลาดยางใช่ไหม เขาทำแล้วทีนี้เขาก็มาทำด่าน
ต่อมานะครับ ผมก็หาลูกหาลูกบ้านไป ไปคุยครั้งแรกเนาะเขาทำด่านก็เอาหินหินก้อนใหญ่ๆนะมาตันไว้ ผมก็ไปคุยกับผู้จัดการ
เอาลูกบ้านไปเขาก็ตกลงจะทำทางเว้นให้
ไม่ให้ผ่านตรง เขาก็ไม่ทำ
ทีนี้ผมเอาลูกบ้านเอารถไถใหญ่นะไปดันออกครั้งแรกนะ
ครั้งแรกอะ ผ่านออกก็ผ่านได้
ก็เงียบไปอยู่มาอีกจะปิดอีกนะครับ
จะปิดอีกก็ว่าจะทำทางเว้นให้ก็ไม่ทำ
ทีนี้มาทำด่าน จุดที่ทางเข้าไปอะ
ซ้ายมือใช่ไหมเข้าไปซ้ายมือเป็นทางลาดยาง
ทางเขาทำเองแต่เขามาทำด่านประตูเหล็กเลย
คือชาวบ้านเนี่ยบอกว่าเมื่อสองปีก่อนค่ะ
ก็เคยไปรวมตัวกันที่ศูนย์ดำรงธรรมที่อำเภอด่านซ้ายแล้วนะคะ
ก็คือเรียกร้องว่าเปิดทางเข้าออกให้หน่อย

ไม่เคยได้รับการช่วยเหลือเลยค่ะ
แล้วก็เคยมีทหารแต่ไม่รู้สังกัดนะ
มาคอยคุ้มกันไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปในพื้นที่ด้วย

ปัจจุบันนี้เนี่ยชาวบ้านบางส่วนต้องไปเช่าที่ดินกับทางรีสอร์ทอะ
เพื่อทำมาหากินเข้าไปทำการเกษตรนะคะ

ไร่หนึ่งแปดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ก็เช่ากันมานานเป็นยี่สิบปีแล้ว
ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อย
ชาวบ้านเขาอยากจะเข้าไปทำกินได้เหมือนเดิมอะค่ะ